กันที่พระเอกร้อยล้านพี่เมฆวินัยไกรบุตรกันบ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลไปแฟนคลับเนี่ยโอ้โหกำลังใจดีมาก
และนี่ก็ถือว่าเป็นงานแรกนะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านแบบเต็มตัว
ซึ่งจริงเนี่ยถ่ายทำไปบ้างแล้วนะคะ
โดยพี่เมฆบอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตุ่มน้ำพองที่เห็นอีกสองเดือนจะยุบ
ส่วนตัวตอนนี้ก็พยายามออกมาข้างนอกออกมาวิ่งทูบควันเนี่ยเจอได้นะ
แต่ต้องระวังและพี่เมฆยังฝากขอบคุณเงินจำนวนสามแสนห้าจากคอนเสิร์ตที่ทุกคนมาช่วยกันวานก่อนด้วยค่ะ
กลับมาอยู่บ้านแล้วก็เริ่มเริ่มทยอยทำงานเริ่มไปออกรายการเริ่มถ่ายหนัง
ตุ่มพวกนี้เป็นตุ่มที่ใกล้จะหายครับเป็นตุ่มเล็กที่ร่างกายเริ่มตกสะเก็ด
เป็นตุ่มที่หมายความว่าร่างกายจะเริ่มจะกลับคืนสภาพเดิมกลับมาวิ่งกลับมาออกกำลัง
ซึ่งเป็นการออกกำลังเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง
วันนั้นคอนเสิร์ตขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณนักแสดงก่อนขอบคุณพี่วงการบันเทิงน้อง
พี่ โหน่งพี่หนุ่มคงกระพันธ์ที่ช่วยกันดูแลช่วยกันประสานงานพี่ไป๊
แล้วก็ดาราหลายคนนะผมไม่ได้ไปเพราะว่ามันมันอยู่ในที่มืดแล้วก็แล้วก็อันตรายคนเยอะ

นี่ก็เป็นคำขอบคุณนะคะจากพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะ